ข่าวนี้ชมด้วยตาปากกัดตีนถีบสู้ชีวิตอันนี้เข้าใจได้
แต่หลายคนเห็นภาพนี้แล้วจะเกิดความไม่สบายใจ
คือปล่อยให้หนูน้อยวัยแค่สามขวบเดินเร่ขายของความปลอดภัยไม่มี

แต่พี่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาสงสารเขาเลยเอออันเดียวก็พอแล้ว
ทำไมถึงให้อย่างนี้เดี๋ยวน้องเขาก็ยิ่งมาขายอีก
กี่ขวบนะเมื่อกี้ เฮ้ยเล็กไปเปล่า สามขวบเอง สามขวบตัวจิ๋วเดียวเองฮะ
เดินตามร้านขายอาหารต่างเนี่ยก็แวะมาทุกโต๊ะเลย

คือเห็นแล้วสงสารควักเงินซื้อควักเงินซื้อตลอดเวลาครับ

พี่ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอาหนึ่งร้อยบาทถุงเดียวก็ซื้อ
เพื่อว่าน้องได้หนึ่งร้อยบาทแล้วจะได้กลับไปหาแม่
จะได้พากลับกันกลับบ้านกลับช่องกันไป
เพราะเห็นแล้วเหตุการณ์นี้ดูแล้วมันน่าสงสารมากกว่า
มันอันตรายมากกว่าเห็นสามขวบมาเร่ขายของ
แม้จะบอกว่าแม่ยืนอยู่หน้าร้าน
แต่ดูแล้วมันก็ยังมีความเป็นอันตรายอยู่ดี
แต่ชาวเน็ตบอกว่ามันไม่ใช่แค่ห่วงว่าอันตรายหรือไม่อันตรายนะ
แต่นี่คือเรื่องของกฎหมายแรงงานเลยนะ
มันเป็นเรื่องของกฎหมายเลยเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เองควรคือไม่ได้ให้มาจับ
แต่ควรจะมีการตักเตือนแล้วก็กวดขันมากกว่านี้
เห็นแล้วก็สงสารเจ้าหนูน้อยสามขวบคนนี้นะครับ